กาศตัว ยี่สิบ คนแล้วครับตัดจาก ยี่สิบเก้า คนประตู สอง คนนะครับ
ก็ตามคาดธีรวุฒิสวนสันกับโสพลวิทย์รักญาตินะครับ
กองหลังก็นำมาโดยโจทันเข็มดีฉัดมงคลรุณธนโรธ ทรงชัยทองฉ่ำ
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าสนใจก็คือ
จักรพงศ์แสนมะฮุงนะครับรวมถึงพงศกรตรีศักดิ
ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วแหละครับส่วนกองกลางก็จะมีอิรฟานดอเลาะนะครับ
นำทีมมาปรวเชษทอสนิทลีออนเจมส์ชายรงพรมศรีแก้วนะครับ
กองหน้าธีรศักดิ์เปิดพิมายซึ่งการท่าเรือยืนยันว่าจะปล่อยตัว
เล่นเกมแรกเลยนะครับแล้วก็มีอาชิตพลคีรีรมกับยศกรบูรพาครับ
เดินทางพรุ่งนี้นะครับทีมไทยก็ออกเวลาตีห้านะครับ
จากสุวรรณภูมิ ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
จัดพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสเปิดตัวที่ทำการสมาคมแห่งใหม่
ฉลองก้าวสู่ปีที่หนึ่งร้อยแปดของฟุตบอลไทยโดยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมก็บอกว่าจัดพิธีทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลนะครับ
ให้กับในหลวงราชการที่ รัชกาลที่หกนะครับ
ก่อตั้งสมาคมฟุตบอลขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ทิศตนให้กับวงการฟุตบอลไทย
แล้วก็วันชายหาดให้ผลงานดียิ่งขึ้นไปครับ
ก็เขาบอกว่าซาลีเย่เนี่ยพยายามจะเจรจาให้อัชราพรกับชัชชุออนนะครับ
อยู่ช่วยทีมแข่งต่อรอบแปดทีมถึงขั้นให้กุเดติโค้ชชาวตุรกีเนี่ย
คุยกับโค้ดด่วนแต่ไม่สำเร็จนะครับสมาคมกีฬาวอเล็กบอลเนี่ย
จองตัวให้กับไทยวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐสปอร์ต
นะครับสอบถามไปที่นายกสมาคมนายสมพรใช้บางอย่างนะครับ
สหพันธ์ของเอเชียเนี่ยนะครับก็บอกว่าทีมชาติ
เป็นรายการที่ถูกรับรองด้วยซาดิเย่ต่อรอง

ก็ยืนยันชัดเจนว่าทั้งสองคนต้องกลับมาช่วยทีมชาติไทยนะครับ